ทีนี้เมื่อกี้ฟังแล้วว่าเอ๊ะข้อความแต่ละข้อความ
เวลาที่เราไปเช็คสถานะของเราในเว็บเราไม่ทิ้งกัน
สรุปแล้วมันหมายความว่ายังไงบ้างคุณผู้ชมใจเย็น
เดี๋ยวให้ดูในข่าวเที่ยงไทยรัฐเราอธิบายเลย
ว่าแต่ละข้อความที่คุณได้รับเนี่ยมันหมายความแบบภาษาชาวบ้าน
หมายความ ง่ายๆว่า ยังไง คุณอริยาบอกหน่อย ง่ายๆ ว่าว่าคืออะไร เออ
เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแต่ก่อนอื่น
มาดูเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน เอาถึงยอดก่อน
ยอดของคนที่จะได้รับเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะคะ
คือมีการโอนเงินให้คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยสี่ล้านเก้าแสน
อย่างเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยคือจะทยอยโอนให้วันละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ราย
ก็รวม สอง วันเนี่ยคือหนึ่งล้านห้าแสนราย
แล้ววันพรุ่งนี้แบบที่คุณสืบสกุลบอกว่าเป็นล็อตใหญ่ที่สุด
เท่าที่มีการโอนเงินมาเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีหนึ่งล้านหนึ่งแสนราย
ก็รวมทั้งหมดนะคะจะมีเจ็ดล้านห้าแสนราย
ทีนี้ระหว่างที่เรารอเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติงาน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษิตเขาก็ลงพื้นที่
สำหรับคนที่ลงทะเบียนเป็นการทบทวนสิทธิ์เอาไว้
เจ้าหน้าที่เขาก็จะลงไปตรวจสอบดูว่าประกอบอาชีพ
ตามที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้จริงเท็จอย่างไร
แต่ทีนี้หลายคนก็กังวลใจนะคะ
เวลาที่ไปตรวจสอบสถานะในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
เลือกเมนูถ้าเกิดในหน้าเว็บเนี่ยมันจะเป็นเมนูสีเทาค่ะคุณผู้ชม
ตรวจสอบสถานะพอคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมกรอกข้อมูลพื้นฐานไป
แล้วพอตรวจสอบสิทธิ์ปั๊บเนี่ยอันนี้เราทำกราฟิกให้ด้วย
อันบนสุดเลยค่ะสีเทาตรวจสอบสถานะ
นะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วทำตามขั้นตอนนี้เลย
พอคุณผู้ชมกดเข้าไปแล้วพิมพ์ข้อมูล
บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิด

แล้วเกิดมันขึ้นข้อความนะคะว่า
อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
วงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้
คุณผู้ชมฟังดีนะคะถ้าขึ้นมาแบบนี้
ความหมายก็คือคุณได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
รออีกหน่อยเงินเนี่ยกำลังจะโอนเข้าบัญชีของคุณ
ถ้าเกิดใครได้รับข้อความแบบนี้ อันนี้แบบแรก
สมมุติบางคนเข้าไปตรวจสอบในปุ่มสีเทา ตรวจสอบสถานะแล้ว
มันขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อันนี้หมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรอง
หรือคุณกำลังรอตรวจสอบข้อมูลอันนี้อาจจะต้องรอนานกว่าแบบแรกนิดหนึ่ง
นะคะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้าไปตรวจสอบสถานะ
มันขึ้นข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้
วงเล็บลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
อันนี้มันหมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนของคุณผู้ชมที่ลงเนี่ย
มันไม่ถูกต้อง เราย้ำนะตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนอะ ครับ
บัตรประชาชนคุณผู้ชมไม่ต้องพิมพ์ขีดกลางระหว่างตัวเลขไป
แล้วคำนำหน้าชื่อนายนางสาวนางเนี่ยไม่ต้องใส่นะคะ
ใส่แต่ชื่อแต่พอถึงตอนนี้ ครับ
มันไม่สามารถไปลงทะเบียนใหม่ได้แล้วไง คือกลุ่มนี้น่ะนะเออ
เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเกินเวลา ใช่เพราะว่าเขาปิดรับลงทะเบียนไปตั้งแต่เที่ยงคืน
วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะอันนี้คือข้อความที่มันจะขึ้น
เวลาที่เราไปเช็คสถานะเราก็เลยสรุปภาษาบ้านให้คุณผู้ชม
จะได้เข้าใจตรงกันว่าสถานะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะคะ
เอาอ่านง่ายถ้าเขาเขียนมาแล้ววงเล็บว่าไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะ
คือท่านน่าจะได้รับเงินได้รับการโอนเงินนะครับ
ก็รอกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในกลุ่มนี้ก็มีคนที่เข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กระทรวงการคลังพยายามที่จะเร่งตรวจสอบและเร่งสรุป
ให้ได้ภายในต้นเดือนพฤษภาคมนี้ก็อีกไม่กี่วันนี้นะครับ
สรุปกันซะหน่อยสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ
ก็มีผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดล้านห้าแสน ห้าแสนคน เท่ากับเงินเยียวยาเนี่ย สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ใช่ค่ะ
มีผู้ที่เข้าไปกดทบทวนสิทธิ์สามล้านสี่แสนคนนะครับ
มีผู้ที่ไปกดสละสิทธิ์ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีผู้ที่ไปกดยกเลิกลงทะเบียน เก้าแสนสี่
คนนี้หมายถึงถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ทางกระทรวงต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมหกล้านสามแสนคน
ตอนนี้มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้ว ห้าล้านสองแสนคน
ขาดอีกหนึ่งล้านกว่าคนที่ท่านยังไม่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้กระทรวงการคลังนะครับ
นี่คือข้อสรุปจากเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ